คุณผู้ชมค่ะมากันที่อีกหนึ่งหนุ่ม
บอยปกรณ์มีข่าวกับเขาแล้วช่วงนี้นะคะ

ว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมขึ้นแท่นเป็นป่าใจปั้มแล้ว

ฝากเงินเข้าบัญชีให้กับน้องวันใหม่
เป็นสิบล้านเลยวันใหม่ยังเด็กอยู่เลยนะ
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะแต่ว่ากลายเป็นกระแสข่าวว่อนโซเชียลเลยทีเดียว
หลังจากที่มีประเด็นร้อนว่าพระเอกหน้าหนวดบอยปกรณ์เนี่ย

ฝากเข้าบัญชีให้กับน้องเล็กตระกูลฉัดบริรักษ์เป็นจำนวนสิบล้านบาท
ล่าสุดเจ้าตัวควงคู่กับน้องวันใหม่ค่ะ
น้องสาวสุดเลิฟนะคะมาร่วมกิจกรรมต้อนรับเทศกาลวันเด็กแห่งชาติ
ก็เลยถือโอกาสปฏิเสธข่าวดังกล่าวว่าไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
แต่ยอมรับว่ามีการออมเงินไว้ให้น้องสาวตัวน้อย
ไว้สำหรับเป็นทุนการศึกษาในอนาคตจริงนะคะ
ซึ่งเป็นรายได้จากการทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของน้องวันใหม่เอง

น้องวันใหม่ก็ถ่ายโฆษณาตั้งแต่ตัวยังน้อยอยู่เลยเนาะ

พร้อมกับย้ำเลยว่าครอบครัวนะคะมักจะสอนเรื่องการเก็บออม
เพื่อให้น้องรู้คุณค่าของเงินมากที่สุดด้วยค่ะ
ไม่จริงไม่จริงไม่ได้ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ส่วนเรื่องก็เป็นสิบล้านนี่มันไม่ใช่อยู่แล้วนะครับ
มันน่าจะเป็นข่าวลือมากกว่า
คือก่อนหน้านี้ก็จะมีงานที่วันใหม่เขาได้ไปทำอะไรอย่างนี้ครับ
ก็มีอีเวนต์บ้างมีโฆษณาบ้างอะไรอย่างนี้
เราก็เรียกว่าเอาเงินอันนี้กันแล้วก็ใส่บัญชีให้เขาไว้ครับ

เหมือนกับว่าพอเขาโตขึ้นมาเราก็อยากให้เขาได้ภูมิใจว่า
เนี่ยมันเป็นเงินที่เขาแบบว่า
เป็นเงินของเขาที่เขาหามาเองอะไรอย่างนี้
ให้เขาได้ภูมิใจแล้วก็เก็บเป็นทุนการศึกษาส่วนตัวของเขาเองอะไรอย่างนี้ครับ
ก็มีความจริงก็สอนทุกเรื่องที่แบบเป็นพื้นฐาน

อย่างเรื่องการประหยัดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่แบบว่าเรา

ที่เด็กทุกคนเนี่ยควรได้รับการแนะนำหรือว่าการสอนการปลูกฝังอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะมีการสอนน้องวันใหม่ให้รู้จักเก็บออมตั้งแต่ยังเด็กแบบนี้
แล้วก็รู้จักหาเงินได้ด้วยตัวเองจะได้ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
คุณบอยพูดแบบนี้นะถือว่าดีนะถือว่าเคลียร์ตัวเองไป
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ข่าวออกมาว่าคุณบอยเนี่ยฝากเงินให้น้องวันใหม่สิบล้าน
หลายคนมีคอมเมนต์แบบด้านลบบอกว่าจะเลี่ยงภาษีหรือเปล่า
ก็เลยเอาไปยัดเงินเนี่ยเอาไปยัดให้เด็กดีกว่า
จริงแล้วเคลียร์แล้วว่าไม่จริงไม่จริง